มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นกับกลุ่มต่างถิ่นทะเลาะวิวาทกันแล้วก็มีการใช้อาวุธปืนเป็นลักษณะของอาวุธสงครามเลยนะคะ
กราดยิงใส่กันกลางเมืองเลยล่ะค่ะที่ย่านประตูน้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของสนพญาไท
เหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตหนึ่งคนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คน
สองในสี่ที่ได้รับบาดเจ็บก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะแล้วก็กราดยิงใส่กันเนี่ยแหละ
ได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ร่วมกับพันธุ์ตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไท
ก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
พันธุ์ตำรวจเอกนครินบอกว่าตอนนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองฝ่าย สิบสี่ คนค่ะ
จับกลุ่มแล้วเก้าคนหนีอยู่ห้าคนนะคะ
และคาดว่าหนึ่งในห้าที่หนีเนี่ยหนีไปกัมพูชาแล้วด้วยค่ะ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาที่จับกุมได้ล่าสุดสองคนก็คือ
ในขวัญกระต่ายทองอายุสามสิบห้าปีหรือยา
ยาเนี่ยนะคะเขาอยู่ในกลุ่มของนายพรเทพหรือเพชรพุ่มพวง
อยู่ฝั่งเจ้าถิ่นประตูน้ำค่ะ
จับได้ที่บ้านพักย่านรามคำแหงช่วงเย็นเมื่อวาน
เบื้องต้นยังให้การภาคเศษนะคะอ้างว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ไปร่วมทะเลาะวิวาสอะไรกับเขา
ส่วนอีกคนนึงนายสอนรามภูพลผันอายุยี่สิบห้าปีหรือโจ
โจรเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นฝั่งคู่อริของฝั่งประตูน้ำของเจ้าถิ่นเขา
จับได้ที่บ้านในจังหวัดชุมพร หลักฐานก็คือเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาชุดสืบสวนคุมตัวมาจากชุมพรเลยนะคะ
มาถึงสนพญาไทยมาสอบปากคำ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่านายสอนรามคนนี้เนี่ยมีปืน
แต่จะเป็นคนยิงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอสอบสวนก่อน
นอกจากนี้มีการสั่งการให้ชุดคลี่คลายคดีลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
เพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคลที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ถ้าพยานหลักฐานมีเพิ่มมากพอจะขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มอีกสิบสามคน
เรื่องต้นตอนนี้มีข้อมูลก็คือเป็นใบหน้าผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เลยฝากไปถึงผู้ร่วมกระทำความผิดว่าให้มอบตัวดีกว่า
ให้มอบตัวดีกว่าแล้วก็ไปสู้คดีกันในชั้นศาล
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เขามีพยานหลักฐานชัดเจนนะคะ
ว่ากระสุนที่อยู่ในร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นกระสุนปืนชนิดไหน
มาจากปืนกระบอกไหนซึ่งผลการตรวจหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุตอนนี้ค่ะ
พบแค่ปืนลูกโม่จุดสามแปดสองกระบอกส่วนปืนกลเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอนะคะ
สำหรับหมายจับที่ออกมาแล้วตอนนี้ สิบสี่ หมายจับนะครับ สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหานำไปฝากขังแล้ว ห้า คนนะฮะ
ล่าสุดจับกลุ่มได้อีกสองคน แล้วก็มีอีกสองคนที่บาดเจ็บอยู่ซึ่งอายัดตัวไว้แล้ว
หนึ่งในผู้บาดเจ็บวันนี้อาการดีขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบสวนนะครับ
ก็คือนายทักษิณสุขเอียดนะฮะ ส่วนนายพรเทพพุ่มพวงหรือว่านายเพชร
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแพทย์ก็ยังไม่อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล
ก็เลยยังไม่ได้สอบสวนในเพชรนี่คือคนที่ไปมีเรื่องกับนายตั้ม
เป็นวัยรุ่นที่ดูแลโต๊ะสนุกนายเพชรก็เป็นเจ้าถิ่นอยู่ประตูน้ำ
อ่าแล้วก็อ่าในตั้มก็ตามมาที่บ้านอ่า
ก่อนที่ในเพชรกับพ่อก็จะเอาปืนสงครามออกมาไล่ยิงกันนะครับ อีกห้าคนที่หลบหนีนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสะแก้ว
ได้ลงพื้นที่หน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก
ตอนนี้ก็ตรวจเข้มยานพานะทุกคันที่ขับผ่านเข้าออกด่านเพื่อสกัดกั้น
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลนะครับ ก็เป็นคดีสำคัญก็คือ
ร่วมกันใช้อาวุธสงครามยิงถล่มใส่กันย่านประตูน้ำ
แล้วก็ยังสนที่กำลังกับทหารพรานออกลาดตระเวนสกัดกั้นตามแนวพื้นที่ชายแดน
ตามช่องทางธรรมชาติด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหาคนอื่นหลบหนีออกไป
จากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางของนายบำเพ็ญพุ่มพวงหนึ่งในผู้ต้องหา
บำเพ็ญพุ่มพวงคือพ่อของนายพรเทพพุ่มพวงหรือว่านายเพชรที่ยังบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
พบว่านายบำเพ็ญเดินทางออกไปยังกัมพูชาแล้วนะครับผ่านด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
เดินทางออกไปเมื่อเช้าวันที่แปดตุลาคมหลังจากก่อเหตุยิงกันตอนค่ำวันที่เจ็ดตุลาคม
ก่อเหตุเสร็จไปเลยคืออันนี้แบบนกรู้เลยนะฮะ
ก็ใช้หนังสือเดินทางออกไปอย่างถูกต้องนะเพราะว่าตอนนั้นศาลยังไม่ได้อนุมัติหมายจับ ค่ะอืม
พลตรีซึมสมอาจหัวหน้าด่านตมปลอยเปรตของกัมพูชาทราบเรื่องแล้วนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาคนนี้ให้กับทางการไทยให้
เพราะว่าทางกัมพูชาก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายเหมือนกัน แล้วก็จากแหล่งข่าวในพื้นที่อะค่ะ
ก็รู้ว่าตอนนี้ทีมงานชุดสืบสวนของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติประสานกัมพูชาแล้วนะคะ
ให้ไล่ล่าจับกลุ่มนายบำเพ็ญคาดว่าเร็วนี้ล่ะค่ะน่าจะจับได้
เพราะว่าจากการสืบสวนสอบสวนของสนพญาไทยเนี่ยเชื่อว่านายบำเพ็ญคนนี้
เป็นมือปืนที่ใช้อาวุธปืนอาก้ายิงถล่มใส่คู่อรินะคะนายบำเพ็ญเป็นพ่อของนายพรเทพที่ถูกยิงบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ค่ะ ครับ